เด็กมสามขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งแฟน
โดนตามประกบฮะ เด็กช่างฮะตามประกบเอามีดฟัน

โอ้ โหต้องขี่ ย้อนกลับไปเลยคุณผู้ชมฮะ นี่นี่ โอ้โ ห ฮะ
เห็นเลี้ยวซ้ายมามากันสามนะซ้อนสามมา เหมือนเหมือน
เหมือนรู้เหมือนกันว่าโดนตามหรือยังไงนะ เออนั่นน่ะ
คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่ารู้จักกันกับฝั่งผู้ก่อเหตุ
หรือเปล่านี่เย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาสิบสามพฤศจิกายน
ตรงนั้นคือถนนประชาราษฎร์อำเภอเมืองนนทบุรีครับ กลุ่มผู้
เสียหายก็คือน้องทั้งสามคนเนี่ยรีบขี่หนีเข้ามาที่สพ.
เมืองนนทบุรี แล้วเด็กวัยสิบห้าคนหนึ่งนะใส่ชุดนักเรียน
เปื้อนเลือดมาเลยเปื้อนเลือดกุมหัววิ่งมาหาตำรวจครับแล้ว
ก็มาแจ้งว่าโดน ไอ้วัยรุ่นอะขี่ ขี่ทรงอาชีวะมาเลยนะขี่ซ้อนสามทรงอาชีวะมา ไล่ตามประกบแล้วก็ไล่ฟัน
หัวฟันแขนซ้ายเขาครับไปดูน้องเขาหน่อย โอ้โห เลือด เลิกเรียนไปส่งต้องส่งแฟนเพื่อนนะ แล้วก่อนจะทำเราเขาพูดอะไร
ป่ะ มันบอกว่า หลอกผม ลูกผมไล่ แต่จริงผมใส่ชุดนักเรียน ใช่ครับ ไล่ ไล่เหรอ ไล่หมายถึงขี่มอไซค์ไล่เหรอ แต่ว่าผมขับมาผมจะไปส่ง แล้วเข้ามากี่คนนะ มาสามครับพี่สี่ครับ คนขับใส่ใส่ชุดนักเรียนเลย แต่คนสองคนที่ฟันผมมันแต่งตรงช่างมาครับ มันแต่งตัวเหมือนไม่ได้เรียน เหมือนไม่ได้เรียนเหมือนเด็กบ้านครับชงช่างครับ ถ้าฟังน้องเขาบอกว่าเด็กบ้าน
เลือดออกอยู่เลยก็เลยให้กู้ภัยเข้ามาทำแผลให้หน่อยเบื้อง
ต้นนี่ก็เจ็บหนักพอสมควรคุณผู้ชมเย็บไปเก้าเข็มเลย
จนเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรีครับ
คุณเกรียงศักดิ์เนี่ยพาลูกชายวัยสิบห้าปีที่เป็นคนเจ็บเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่ม
แล้วก็บอกว่าคนก่อเหตุสองคนแต่งชุดนักเรียนอาชีวสถาบันแห่งหนึ่ง

นอกแต่ทรงเด็กช่างเออไม่แน่ใจทรงเป็นยังไงนะคุณผู้ชมฮะอืมอืม
มาประกบรถเขาแล้วตะโกนถามว่าเบิ้ลรถใส่พวกกูเหรอ โอ้
มองเท่านั้นโดนชึบเข้าให้ฟันหัวเข้าให้
จังหวะยกมือกุมหัวเนี่ยคนร้ายฟันซ้ำใส่แขนอีกรอบหนึ่ง
แล้วพ่อของน้องเขายังบอกว่าปกติหลังเลิกเรียนเนี่ย
พ่อนี่แหละจะไปรับลูกชายกลับบ้าน
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยพ่อติดงานก็เลยให้ลูกกลับกันเองละกัน
พอเห็นลูกโดนฟันแบบนี้ครับ
พ่ออยากฝากไปถึงผู้มีอำนาจ
ฝากว่าอะไรฟังคุณพ่อด้วยกันเลยคุณผู้ชม

สอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพอีกครั้งครับ ครับ